มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปตรวจสอบนะฮะภายในฟาร์มจระเข้แล้วก็สวนสัตว์สมุทรปราการที่นักท่องเที่ยวบอกว่าโอ้โหสัตว์ที่พวกเขาเข้าไปเที่ยวชมเนี่ยทั้งเสือทั้งวัวทั้งอะไรเนี่ยมันผอมไปหมดเลย
ผอมซี่โครงเลยเห็นซี่โครงเลย เออเหลือแต่หนังติดกระดูกแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาร้องให้หน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแต่ทีนี้หน่วยงานก็เข้าไปตรวจสอบนะ ครับ เขาบอกเขาเป็นห่วง ใช่ค่ะ สำหรับหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่เห็นโพสต์โพสต์นี้ไปเนี่ยผู้ชายคนนี้บอกว่าพอไปถึงเนี่ยโอ้โห

ไม่ได้นะคะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางฟาร์มจราเข้สมุทรประการเอง
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือหัวหน้าชุดเหยียวดง
ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งสามหกสอง สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่านะคะ
หัวหน้านี่ก็คือนายธีรเดชปาลสุวรรณค่ะ
อกจากนี้มีทีมสัตวแพทย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โอ้โหเห็นโพสต์นี้แล้วอยู่ไม่ได้ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
ฟาร์มเนี่ยนายอุเทนยังประพากรกรรมการผู้จัดการ
บริษัทฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ
เขาก็พาเจ้าหน้าที่ไปดูทุกกรงเลย

แล้วเขาก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังด้วยนะคะ
เกี่ยวกับลักษณะรูปร่างสรีระของสัตว์ต่างว่า
ร่างกายของสัตว์มันอยู่ในสภาพปกตินะคุณเจ้าหน้าที่นะ
เสือก็ยังอยู่ในที่เดิมที่เจ้าหน้าที่ที่มาเห็นเนี่ย
ตัวเขาก็ยังอยู่ที่เดิม

มันปกติมันไม่ใช่เสือที่พร้อม

ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ไม่ได้ผอมเกินกว่าที่มันจะเป็น ค่ะ
จากเสือที่ทางผู้ดูแลของฟาร์มจราเข้
เขายืนยันว่าเสือไม่ได้ผอมแล้วเขาก็ยืนยันเรื่องของวัว
บอกว่าวัวสายพันธุ์วาตูซี่สายพันธุ์ชื่อจริงของมันคือแองโกวาตูซี่นะ
เป็นสายพันธุ์แอฟริกาซึ่งสายพันธุ์ของวัวพันธุ์นี้
มันจะผอมแบบนี้อยู่แล้วคือทางผู้ดูแลฟาร์มจราเข้
เขาบอกมาชี้แจงเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งผมให้ข้อมูลนิดหนึ่ง
วัวสายพันธุ์นี้คุณเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีเขาแหลมยาวที่สุดในโลก
เป็นวัวอดทนทรหดนะฮะอดน้ำได้ดีกินย่าคุณภาพต่ำได้นะครับ
แต่ว่าผู้ดูแลของฟาร์มจราเข้บอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ผอมเพลียว
เป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะลักษณะเห็นซี่โครงเลยถ้ามองจากด้านข้างแบบนี้
เขาบอกว่ามันเป็นปกตินะ ส่วนลิงส่วนลิงเขาบอกว่าเวลามันนั่งอยู่ในกรงสายตามันละห้อย อ่าฮะ
เหลือเกินมันน่าสงสารแล้วมันก็ลักษณะผอมๆอ้าวเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เนี่ยเขาบอกแบบนี้นะ
เลี้ยงทารกต่างเนี่ยนะคะดังนั้นยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราให้สัตว์กินดีแน่นอน
ส่วนจราเข้ที่บอกว่าผอมเอาเป็นจราเข้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไป
เป็นจราเข้น้ำจืดแท้สายพันธุ์สยามแล้วก็ยืนยันว่ามันไม่ได้ผอม
แต่อย่างใดมันเป็นที่เรื่องของอายุมันด้วยนะคะ
นี่คือคำชี้แจงของทางผู้ดูแลของฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะฮะ
แต่ทีนี้ต้องมาฟังความจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบซะหน่อย
ใช่ค่ะสัตวแพทย์หญิงกิรณานรเดชานนท์นะคะ
เป็นนายสัตวแพทย์ชำนาญการของกรมนี่แหละ
บอกว่าหลังจากตรวจสอบสภาพสัตว์ในฟาร์มแล้วทั้งหมด
สภาพร่างกายปกติดีนะแต่มีบางตัวที่ผอมบ้างอาจจะเป็นเพราะ
คุณผู้ชมถ้า เคยไป นะโอ้โห จระเข้ เป็น เป็น ร้อยอะ ค่ะ ตัวที่ ที่ดูผอมอาจจะต้องแบ่ง แยกมาให้ อาหาร ค
อยู่ในกรงกรงหนึ่งเพราะแบบนี้แหละเขาอยู่ด้วยกันเขาแย่งอาหารกันเป็น
ถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะเอาฟังเสียงนายสัตวแพทย์ชำนาญการค่ะ
ก็คือสัตว์ไม่ได้มีสภาพผอมโซนะคะ
ก็คือทุกตัวเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
ก็อาจจะมีตัวที่ดูผอมบ้างถ้าเทียบกับตัวอื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าเลี้ยงอยู่ด้วยกันแล้วก็คือ
มันต้องมีการเหมือนแย่งกันกินอันนี้อาจจะแบบสู้เขาไม่ได้
ก็เลยดูหอมกว่า
อันนี้นะฮะก็จากปากของเจ้าหน้าที่นะครับ
ขณะที่ทางเพจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็ได้โพสต์ชี้แจงข้อมูลผลการตรวจสอบฟาร์มจราเข้

อธิบายค่าคะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายสัตว์

ถ้าได้หนึ่งคะแนนหนึ่งเท่ากับผอมมาก
ถ้าได้คะแนนอยู่ที่สองเท่ากับน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐาน
ถ้าได้คะแนนที่สามคือน้ำหนักมาตรฐาน
ถ้าได้คะแนนอยู่ที่สี่คือน้ำหนักเกินมาตรฐาน

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณผู้ชมจำไว้นะฮะหนึ่งผอมมากสองน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐานเลยเนี่ยนะครับ
แล้วเราจะไปแยกแยะสัตว์ในฟาร์มจอราเข้ให้ฟังกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเขาแยกแยะมาแบบนี้
สำหรับการตรวจสอบบ่อเลี้ยงเสือโครง
ก็มีเสือโครงอยู่จำนวนสามตัว
ตรงตามภาพที่มีการร้องเรียน
เสือโครงมีสุขภาพแข็งแรง
อยู่ที่ สองจุดห้า ขึ้นไป

คือน้ำหนักอยู่ระหว่างน้ำหนักมาตรฐานกับต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย

สำหรับบ่อเลี้ยงหมีควายที่มีน้ำขังอยู่ภายในบ่อ
สี่ตัวเลี้ยงกันอยู่สี่ตัวพบมีคะแนนร่างกายโดยรวมสามขึ้นไปคืออยู่ในเกณฑ์ปกติ
มีจำนวนหนึ่งตัวจะมีปัญหาโรคผิวหนังขนร่วง

และอีกหนึ่งตัวตาขวาเป็นต้อกระจก
แต่เรื่องของน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ส่วนนี่ฮะคอกวัวคุณวัววาตูซี่เป็นยังไงบ้างฮะ
วาตูซี่ วัววาตูซี่นี่เป็นประเด็นมากที่สุดนะคะ
เพราะว่าภาพของคนที่เขาเอามาโพสต์ไว้เนี่ย
และเห็นว่าโอ้โหกระดูกนี้แทงออกมาเลย

สำหรับการตรวจสอบวัวสายพันธุ์วาตูซี่

คะแนนมวลร่างกายเป็นแบบนี้นะคะ

ก็คืออยู่ระหว่างผอมมากถึงน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐาน
มีกี่ตัวฮะหนึ่งตัวด้วยกันเพราะอะไรเขามีเหตุผล
ตกลูกออกมามันก็เลยผอม

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำทางเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์อีกทีนะคะ
บอกว่าเจ้าวัวแม่ลูกอ่อนเนี่ยแยกนะแยกให้อาหารต่างหาก
เพราะถ้าเขาอยู่รวมกันเขาจะแย่งอาหารกัน
แล้วจะแย่งไม่ทันตัวอื่นเนี่ยนะคะ
อกจากนี้จะต้องเสริมพวกแร่ธาตุแล้วก็วิตามินให้มันด้วย

ส่วนลิงชิมแปนซีและจอราเข้นะฮะ
ก็เพราะว่ามีมวลร่างกายตั้งแต่ระดับสามขึ้นไป

แล้วบอกว่าสำหรับผลการตรวจทั่วไปแล้ว
พบว่าสัตว์ป่ายังได้รับการดูแลให้อาหารและตรวจสุขภาพตลอด
จัดสวัสดิภาพให้แก่สัตว์ป่าได้ดี
ไม่เป็นไปตามคำร้องเรียนที่ปรากฏบนโลกออนไลน์แต่อย่างใด
แต่ทั้งนี้สวนสัตว์เปิดทำการเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์

เนื่องจากปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะ

บางตัวผอมก็ต้องแยกเลี้ยงก็ต้องให้วิตามินเกินแร่อะไรไปบ้างนะครับ
แต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสัตว์ในสวนสัตว์ได้
ก็คือพวกเรานี่แหละนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันไปอุดหนุนกันนะคะ